สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ

แจกของทั่วสวนสัตว์เลยครับ

ปุ้ยว่าซันต้านี่เป็นใครอะ

ถ้าเกิดว่าดูจากข่าวเก่าเนี่ย

ท่านชอบทำกิจกรรม

ถูกต้องนะครับ เย้ โอ้โห
ลูกอมขนมของเล่นอยู่นี้นะครับ

ฉลองเทศกาลคริสต์มัสแบกของขวัญนะครับของแจกมาให้กับเด็กและนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่
เพื่อสร้างสีสันและสร้างรอยยิ้มในช่วงส่งท้ายปีครับ
ท่านผอซันต้าเนี่ยเริ่มแจกของขวัญตั้งแต่นู้นเลยปากประตูทางเข้ามาถึงปั๊บได้เลย
แล้วก็ยังไปยังจุส่วนจัดแสดงหมีแพนด้านะครับจากนั้นนี่ฮะจะขับรถกอล์ฟนะครับขับขับด้วยตัวเองด้วยนะ
ใช่ขับเองเลยไปให้ทั่วไปตระเวนแจกของขวัญนะครับทั่วสวนสัตว์เชียงใหม่เลย
เดินทางมาเที่ยวเป็นจำนวนมากสังเกตว่าบรรยากาศในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ
มีการตกแต่งเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเห็นไหมล่ะ

นี่แหละฮะเพื่อจะ ปรับปรุงส่วนจัดแสดงปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ

ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยบอกว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนี้นะครับเป็นของขวัญ
อยากจะให้นักท่องเที่ยวมีความสุขมีรอยยิ้ม
สำหรับของขวัญที่เอามาแจกก็มี ตุ๊กตา รถป้ายแดง

ใช่เป็นรถรถเด็กเล่นครับเป็นรถเด็กเล่นนะฮะ
แล้วก็มีแจกลูกอมแจกขนมลูกโป่ง
นอกจากนี้นะครับมีกิจกรรมบริเวณมินิซู
เป็นร้านอาหารต่างมากมายคือ
อยากให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ได้ครบ
ดูสัตว์ได้ของแจกนั่งรับประทานอาหาร
ชมบรรยากาศชมสัตว์ขนาดเล็ก
แล้วก็มีนิทัศกาลให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ต่างด้วยนะครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเพลิดเพลิน
แล้วสามารถเที่ยวอยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่ได้ตลอดทั้งวัน นะฮะ อื ม
เอาล่ะเราไปดูบรรยากาศคริสต์มัสนะครับ
คักกันที่นครราชศรีมากันบ้างดีกว่า
นี่แขวน เต็มเลยคือปีนี้เนี่ย โอ้โฮ
คือพ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้โหได้ลืมตาอ้าปาก

ร้านขายชุดซานต้าแซนตี้นะฮะ

นี่คือถนนซอยตรอกจันทร์ในเขตเทศบาล

น่าเชื่อนะคะเราคิดว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย
จะทำให้เรื่องของการค้าขายซบเซานี่สวนกระแสนะคะ
ใช่แล้วเติบโตขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ

พี่สุพักสวัสดีเจ้าของร้านเนี่ยนะบอกว่า

คือที่เป็นซีรีส์ดังจากเกาหลีใต้ครับนะครับ
ขายดีมากมีทั้งชุดทั้งแบบ
ชุดวอร์มสีเขียวอันนี้ผมก็ซื้อไป

สองชุดหมีสีแดงเป็นชุดผู้คุม
แล้วก็สามเป็นชุดเสื้อสีเหลืองเป็นเอี๊ยมสีส้มเป็นชุดตุ๊กตานะครับ

ขายดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะชุดเด็ก
มีราคาตั้งแต่๑๕๐บาทไปจนถึงสามร้อยบาท
ส่วนชุดผู้ใหญ่เนี่ยราคาตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย บาท
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีลูกค้าจากต่างอำเภอครับมาสั่งเป็นจำนวนมากเลย
เพราะว่าปีนี้เนี่ยร้านค้าต่างอำเภอไม่กล้าเสี่ยง
คือถ้าขายไม่ได้ของเหลือกุมขมับเลย เออ ใช่ค่ะ
แต่ว่าร้านในตัวเมืองเนี่ยลูกค้ามาซื้อกันนะครับคึกคักทีเดียว
ประกอบกับปีนี้ปลดล็อกไง โอ้โหฉลองปีใหม่ในรอบสองปีอะ ค่ะ
ลูกค้าก็เหมือนกับอัดอั้นอยากจะใส่ชุดสวยด้วย
อยากให้ลูกใส่ชุดสวยด้วยนะครับแล้วก็ฉลองปีใหม่กันด้วย
ทำให้ยอดขายปีนี้นะโอ้โหเขาบอกว่าดีกว่าปีที่ผ่านมาถึงร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้โหฟังแบบนี้นี่ดีใจแทนผู้ประกอบการเลยนะคะ
แล้วก็ดีใจแทนคุณผู้ชมด้วยนะคะได้ส่งมอบความสุขกัน
เพราะว่าอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปอัดอั้นมาสองปีแล้วนะคะ
งดจัดกิจกรรมนะ ในช่วงเทศกาลสงสุขไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่า
ต้องระมัดระวังนะคุณผู้ชมนะก็ต้องเที่ยวอย่างระมัดระวังมากนะ